คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการทวงหนี้กันหน่อย
ทวงอย่างไรให้ร้านของเขาเนี่ยพังยับเยินไปหมด
โอ้เป็นเจ้าหนี้นะคะที่ควงสามีทหารเนี่ย
ทวงหนี้จากลูกหนี้ที่เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพค่ะ
ดูสภาพการทวงนะเนี่ยมาทวงกับผมอย่างนี้ไม่ได้
ผมทำมาหากินของผมดีผมไม่ได้เคยเอาเก๋ด้วย
เจ๊มาทวงกับผมอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เอากับเจ๊
โอ้โหนี่คือเจ๊มาพังร้านเหรอฮะ
เจ๊บอกเจ๊จะพังนะคะก็เป็นการเจรจาระหว่างลูกหนี้นะคะแล้วก็เจ้าหนี้
แต่ว่าภาพที่เห็นนี่ก็พังกันไปหมดแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะที่บ้านภูไซหมู่ห้าตำบลเขาไม้แก้ว
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีเหตุเกิดที่หน้าร้านขายไก่ย่างข้าวแกงของนางสาวน้ำค้างบุญมีค่ะ
อายุ สี่สิบสี่ ปี แล้วก็นายนิพนธ์ทองสมัยอายุ สามสิบห้า ปี เป็นสองสามีภรรยากันนะคะ
นางสาวน้ำค้างเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาร่วมกับแฟนเก่าเนี่ยไปยืมเงินจากเจ้าของเงินมาหนึ่งหมื่นบาท
อัตราผ่อนชำระร้อยละสิบแต่ทีนี้พอเลิกกับแฟนเก่าไปก็คิดว่าแฟนเก่าจะรับผิดชอบ
จากนั้นเขาก็มีการซื้อของแบบจำพวกไก่สดอะไรมาจากเจ้าของเงินอีก
ทีนี้พอเกิดการค้างชำระเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการไปคิดรวมกับเงินกู้
แล้วก็มาคิดเป็นดอกแล้วก็มาเก็บรายวันอีกทีนึง
เขาบอกว่าแต่ว่าหลังมาเนี่ยขายของก็ไม่ค่อยดี
ตัวเขาก็เลยขาดส่งเงินให้กับเจ้าของเงินก็เลยมีการถูกถามมาทวงหนี้ที่ร้านแบบนี้
แล้วก็เกิดการทำลายข้าวของเสียหายกันเกิดขึ้นตามที่ปรากฏในคลิปนะคะ
ทีนี้นายนิพนธ์แฟนใหม่ของนางสาวน้ำค้างเนี่ยนะคะที่อยู่ในคลิปด้วยเนี่ยก็บอกว่า
เจ้าของเงินกู้เนี่ยมากันสองคนผัวเมียฝ่ายชายเนี่ยเป็นข้าราชการทหารแต่ไม่ทราบยศ
ทวงถามเรื่องหนี้สินแต่ว่าฝ่ายหญิงกลับทำลายข้าวของจนเสียหาย
ด่าทอด้วยถ้อยคำเสียหายหายก็เลยนำคลิปนี้เข้าไปแจ้งความ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่นะคะจะมีการติดตามคู่กรณีมาสอบสวน
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไปค่ะ
วัตถุดิบให้กับทางผู้เสียหาย แต่ผู้เสีย หายก็ยังติดค้างเงินอะไรอยู่เนี่ยนะฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ